เราจัดการนะครับเรื่องกระบวนการ
ทุจริตตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำ

ป้องกันด้านการโกงเป็นอย่างดี นะครับ อืม

เรื่องของการประมูลงานต่าง

ข้อที่ สาม ผู้ที่จะเข้าเอ่อเข้าร่วม

ข้อที่สี่ เอ่อทำในเรื่องของ
ก็คือใบเสร็จของบุคคลที่

อันนี้เป็นระบบในสากล

เรื่องหลักๆเลยก็คือพรรคพลังท้องถิ่นไทย

เพิ่มอำนาจประชาชน โดย

ตามแต่ละท้องถิ่นจะต้องใช้คน

ของเม็ดเงินที่คุณได้รับงบประมาณลงไป

สู่ท้องถิ่น และนี่คือการกระจาย

หลักสูตรตั้งแต่อนุบาลยัน ทุก

สมบูรณ์แบบที่สุดและป้องกันให้มันเกิด
เท่าที่จะทำได้ นี่คือพรรคพลังท้องถิ่นไทย ครับ

อันนี้เป็นปณิธานของพรรคทางท่านหัวหน้าพรรคด้วยครับ